กันหน่อยคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปดูที่พิสุนุโลกกันหน่อยนะครับ
ผลก็ออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับแน่นอนนะฮะก็มีพักที่ก็
ไม่เป็นไปตามคาดแล้วนะ ใช้คำว่าพลิกโผดีกว่าเพราะว่าเจ้าถิ่นเดิมเนี่ย
ครับ เออนี่พิศนุโลกเขตหนึ่ง นะฮะ ร่วงแบบ หลุดลุ่ยอะค่ะ
ดูสิครับกลายเป็นอนาคตใหม่ขึ้นมานะฮะคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาได้ไปสองหมื่นเก้า
แต่คุณ วรงเนี่ยฐานเสียงเก่าใช่ไหม วรงเดชกิจ ใช่นี่คือ
นี่คือนี่คือเขตของเขาใช้คำนี้เลยละกันว่านี่คือเขตของ
ปัตย์นะครับล่วงไปอยู่ที่สามอะครับ หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าคะแนนคือ
อนาคตใหม่กับพลังประชารัฐแทรกขึ้นไปคะแนนค่อนข้างจะขาดกับอนาคตใหม่เหมือนกัน
เป็นห่างกันเป็นหมื่นเลยนะครับคุณวรงนี่ก็ได้ที่สามเอง
อันนี้ก็พลังประชารัฐได้ไปเช่นเดียวกันนะครับคุณพันธ์สิริ
กุณนาสิริได้ไปสี่หมื่นสองนะฮะ
ทางด้านของพักเพื่อไทยคุณประสาททองปากน้ำได้ไปสามหมื่น
แล้วคุณวิรัติวิริยพงศ์ได้ไปหมื่นสาม
ประชาธิปัตย์ก็ขาดจากที่หนึ่งค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
เยอะมากสามหมื่นเกือบสามหมื่นคะแนนเลย

ไปต่ออีกหนึ่งพื้นที่ไปที่ฉะเชิงเซาเขตหนึ่ง
เนี่ยครับอนาคตใหม่ก็ได้ไปเช่นเดียวกันครับ
ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คะแนนคุณกิตติชัยเมืองสวัสดิ์
ตามมาที่พักพลังประชารัฐคุณบุญเลิศไพริน สองหมื่นเก้าพัน
แล้วก็ภูมิใจไทยคุณนัชพลนะฮะ
หลายคนมองนะคะว่าจริงแล้วเขตนี้เนี่ยฐานเสียงจริงเนี่ย
ถ้าพักไทยรักษาชาติยังอยู่ จะได้

แต่พอพักไทยรักษาชาติไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาก็ประกาศเจตนารมณ์ว่า
ในเมื่อไทยรักษาชาติถูกยุบพักเพิกถอนสิทธิ์ไปแล้ว

คือไทยรักษาชาติเองก็ไปช่วยหาเสียงในเขตนี้
ให้กับอนาคตใหม่แล้วก็ได้จริง
อันนี้ก็เป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ของสสเขตฉะเชิงเซาเขตหนึ่ง
แล้วก็อันนี้เขตสามของฉะเชิงเศร้า
พลังประชารัฐได้ไปคุณสุชาติตันเจริญครับ

อันนี้คือคุณพ่อของคุณมดดำนะใช่ค่ะ
ก็ได้ไปเป็นสอสอเขตนี้ไป
ส่วนคุณสายันจากภักดิ์เพื่อไทยได้ที่สอง
แล้วก็คุณสุนทรจากพักอนาคตใหม่ได้ไป หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ

คะแนนเท่าที่เห็นสามอันดับจะวิ่งสลับกันอยู่แบบนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อไทยพลังประชารัฐอนาคตใหม่

แต่ก็จะเห็นว่าในพื้นที่ต่างที่บอกไปเนี่ย

ว่าจะด้วยเรื่องของบุคคลเรื่องนโยบายต่างนานาที่